สวัสดีค่ะเป็นแพรงไทยรัฐมาแล้วนะคะจะเจอกันเราสองสาวค่ะ
พาคุณผู้ชมไปส่องกันหน่อยค่ะส่องออร่าว่าที่เจ้าสาว
คุณมิวนิถานั่นเองนะคะแล้วหลายคนกังวลอยู่
บอกว่าจะแต่งงานแล้วเนี่ยโอ้ยแฟนก็รวยเธอก็รวย
เพอร์เฟคไปทุกอย่างจะลาวงการหรือเปล่านะคะ
มิวบอกเลยยังทำงานปกติค่ะ
ทั้งละครละครกับหมากปรินที่เพิ่งปิดกล้องไป
รวมไปถึงละครใหม่ก็รับเล่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ส่วนที่ควงคู่ไฮโซเซนไปออกรายการหวานมาก
คนแซวว่าว่าที่เจ้าสาวก็บอกตามนั้นเลยนะจ๊ะ

แฮปปี้เชียร์สุดๆได้เลยค่ะ ชวนคุณเซนมางานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แฟนคลับได้เจอหน่อย ก็คือยังอยู่เหมือนเดิมแหละเนาะต่อให้เราแบบแต่งงานไปแล้วก็ยัง ทำงาน ก็ยัง อยู่เหมือนเดิมเล่นละครอะไรเหมือนเดิมค่ะไม่ลา
เหมือนเดิมค่ะก็รับละครไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดต้นปีหน้าไอ้ต้นใช่ต้นปีหน้าส่วนหนังก็อยากเล่นเหมือนกันก็ก็ก็รอดูถ้าแบบมีบทที่แบบเรา ชอบถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเล่น คือไปออกรายการมาไฮโซเซนเขามีความมุ้งมิ้งไง
เก็บทุกช็อตทุกอิริยาบทที่แบบเจอมิวครั้งแรก
หนัง ตัดแปะภาพ
บรรยายได้ทุกอย่างว่าวันนั้นมิวแต่งหน้ามายังไงโทนสีไหน

รักดีก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ